ท่านผู้ชมครับสวัสดีครับผมอุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ

เดี๋ยวค่อยส่งจดหมายอีเมลไปให้เขา
ได้เลยเป็นซองขาวเขาชอบเป็นจดหมายซองขาว
ซองขาว เขารู้หรือยังว่าเขาได้ไปแล้ว ใช่ให้เขา
เฮ้ยเหรอคะเขาอาจจะไม่รู้ตัว ก็ได้นะคะ ใช่

น่าเชื่อเลยว่าพี่อุ๋ยจะมาอยู่ในตลอดข่าวของเราได้
ลุกเป็นวันที่เรารอคอยมานานแล้วค่ะ
วันนั้นทำอะไร เฮ้ย คุณ ชนะ ทำไม

คือเขาบอกให้ดีใจสนุกเวลาพี่อุ๋ยมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

แม่จ๋า เตรียมกระทะกะละแมที่บ้านไว้นะที่สมุยเดี๋ยวกลับไปกวนแล้วจ้ะ

พี่อุ๋ยพี่เอาจริงจังเกินไปแล้วนะ
ในรายการตลอดข่าวอยากดูพี่อุ๋ยอ่านข่าวสไตล์ตลอดข่าว อ่านข่าวสไตล์ตลอดข่าว ใช่ค่ะ
ปกติอยู่จากไทยรัฐนิวโชว์ ใช่ค่ะ ให้คนนั้นเขาอับอายขายขี้หน้าไปเลย ขยี้ไปเลย เอางี้เอางี้ แฟนแฟนรายการตลอดข่าว นี่ใช่
ลองดูนะ ทุกผู้ชมครับได้เวลาแฟนตลอดข่าว ได้ค่ะ

นี่เป็นไงน่ารักไหม อ่า ค่ะ
คือความน่ารักของหนูน้อยคนนี้นะครับ

คุณแม่กับคุณพ่อพาไปไหว้พระ
เพื่อความเป็นสุริมงคลที่วัดดังแห่งหนึ่งเป็นครั้งแรก

บอกขอให้พ่อกับแม่มีเงินเยอะ
ขอให้ตัวเองถูกลอตเตอรี่

ยกมือสาธุแบบสุดแขน
หนูขอสาธุด้วยได้ไหมสิบสองล้าน

ก็คุณพ่อคุณแม่ส่งคลิปมาให้เราแล้วก็ได้รับการออกอากาศ
ก็คือเราจะมอบถุงผ้าพร้อมคุณชนะ
เก้าอี้เขาหายไปไหน
ถูกใจไหม ไม่ถามพี่สักคำ ถูกใจ
ถูกใจหรือเปล่านี่นั่งเหมือนแองจี้ในรายการข่าวใส่ไข่เลยเนี่ย เอ้ยคุณเหมาะคุณลองไปนั่ง หน้ากล้องนี่ขาด

คุณชนะแล้วคุณมีอะไรความในใจอยากจะพูดอยากจะเปิดปากอยากจะบอกอะไรพี่อุ๋ย
คุณอยากจะเคลียร์อะไรไหมเปิดปากเปิดใจอะไรไหม
ดีใจนะพี่ผมเป็นแฟนพันธ์แท้พี่ด้วย
แล้วผมเนี่ยเป็นน้องพี่นะผม รักพี่สุดๆ ค่ะ
นี่มาตั้งนานเนี่ยไม่ใช่หรอกอยากจะมาฝากรายการใหม่